คือพี่เขยเนี่ยเปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวนะบอกว่าผู้ก่อเหตุนั้นคือหลอกให้ไปโบกปูนนะฮะในการฝังน้องโมเดล อ้างว่าจะมีการปรับพื้นที่นะครับ ค่ะ
ขณะที่เจ้าของร้านค้าร้านนี้คือน้องโมเดลเนี่ยหนูน้อยคนนี้เนี่ยนะครับเคยมาซื้อขนมทางเจ้าของร้านก็มาไหว้นะครับ
ตามข่าวบอกว่าหลังเจอวิญญาณน้อง ยายที่เลี้ยงน้องโตโต้ ก็ทำใจไม่ได้นะฮะอยากแลกชีวิตกับ หลานค่ะ อืม
น้องโตโต้นี่คือที่ครอบครัวเลี้ยงอยู่ที่กำแพงเพชรนะนะครับที่เกิดกับนางสาวจุ๋มนี่แหละ
เกิดว่าในในแผนผังเมื่อกี้เราจะเห็นว่าโจโจ้ก็คือคนเดียวกัน นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายสังวรนายสังวรเป็นพี่เขยอายุหกสิบปีนะครับ
พาไปชี้จุดที่ฝังน้องโมเดลแล้วก็เล่าว่าตนเนี่ยคิดว่านายเอ็มเนี่ย น่าจะมาฝังไว้นานแล้ว
แต่คงกลัวว่าจะมีคนสงสัยหลังจากไม่เห็นน้องโมเดลมาด้วยกันประกอบกับมีคนเคยเห็นนายเอ็มกับภรรยา
เอาปูนมาเทบริเวณดังกล่าวด้วยซึ่งครั้งนั้นนายเอ็มพยายามจะกบเกลื่อนด้วยการให้ตนเองเนี่ยมาช่วยดูด้วยนะครับ
มาช่วยดูบริเวณนี้ว่าเอ๊ะเทพื้นตรงนี้น้ำรั่วไหม จะ เทปูนไว้ตรงนี้ตนเองก็มาเอะใจหลังกลายเป็นข่าวว่าที่นายเอ็มให้ตนเองมาดูเนี่ย อืม
ก็เพื่อที่จะได้เกิดการไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไม่สงสัยในสิ่งที่ทั้งคู่ผัวเมียเนี่ยได้มี การทำเอาไว้นะฮะไปฟังเสียงนะครับพี่เขยผู้ก่อเหตุฮะ ค่ะ อืม
ผมมาดูให้ผมก็มาดูน้ำมันรั่วไหมพี่จากนี่มานี่ ใช่ คือหลอกให้เรามาดู บอกว่าจะทำอะไรนะ ประมาณนั้น
มันว่าน้ำมันรั่วตรงเนี้ยมันมันมันเทปูนไว้ตรงนี้ก่อนไง มันเทรอตรงนี้ไว้ก่อนตรงนั้นยังไม่มีนะ พอมา ดูวันหลังนานๆเนี่ยที่เข้ามาเมื่อวานเนี่ย ตรงนั้นมันเอ๊ะมันเกิดอะไรในตรงนั้นน่ะ อ๋อเทรอไว้ก่อน อืม
แสดงว่ารอบล่าสุดกลับมาเปลี่ยนที่ฝังใหม่
นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกคนนึงคือชื่อคุณคณิษฐาครับคุณอนิษฐาอายุยี่สิบเก้าปี เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่หน้าซอยเข้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับ อืม
บอกว่าเป็นคนที่เห็นวิญญาณน้องโมเดลมาซื้อของ นะฮะแล้วก็มาทราบในภายหลังว่าอ้าวน้องเสียชีวิตไปแล้วสามวันแล้วก็ถูกโบกปูนในบ้านหลังที่เกิดเหตุก็มีการนะครับเอาขนมเอานมจุดธูปไหว้บอกกล่าวให้วิญญาณของน้องเนี่ยได้รับรู้ นะครับแล้วก็ขอให้ในสิ่งที่อธิษฐานนี้เนี่ยนะครับส่งผลให้ ตำรวจนั้นคลี่คลายคดีได้สำเร็จดวงวิญญาณน้องก็ถ้าตามความเชื่อก็อาจจะได้ไปเกิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับขณะที่นางลำดวน
ครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นแม่ยายผู้ก่อเหตุเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตนมาทราบเรื่องทั้งหมดก็ตอนที่ตำรวจมาบอก แล้วก็มาทำแผนขุดศพหลานขึ้นมาแล้วตัวเองเนี่ยหดหู่มากไม่คิดว่าลูกเขยกับลูกสาวทำแบบนี้ก่อนหน้านี้ ไม่กี่วันครับลูกสาวโทรมาบอกกับตนเองร้องไห้บอกว่าจะมาขอโทษแล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีฝากเลี้ยง
ล็กด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนหลังจากนั้นร้องไห้โฮเลยฮะ แล้วก็วางสายโทรศัพท์ไป ส่วนนายเอ็มลูกเขยเนี่ยเป็นคนเงียบๆเวลาพูดคุยไม่ค่อยชอบมองหน้าไม่ชอบสบตา นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองนั้นอยากจะตายแทนหลานเหลือเกิน ไม่คิดว่าจะทำกันแบบนี้อะฟัค่ะ อืม อืมงเสียงทางเป็นแม่ยายนะ แม่ยายของผู้ก่อเหตุนะ อืม ค่ะ เป็นคือ
คือไม่ค่อยพูดค่อยจากับยายแล้ว เวลามันพูดอะไร

หน้ามาแป๊บเดียวมันก็หันข้างให้

บอกว่าจะเลี้ยงหลานคนเล็กต่อไป

เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาทำพิธีทางศาสนาอะไรกัน
คือในบรรดาภรรยาของในเอ็มสี่คนเนี่ยนะคะ
ลูกที่เสียชีวิตไปเยอะที่สุดเนี่ยก็คือของภรรยาคนที่สองนะนางเสาดา
ลูกเนี่ยตายไปสี่คนวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะที่ห้องพักของภรรยาคนที่สองของนายเอ็มนี่แหละค่ะ
อันนี้คือภาพตอนที่ตำรวจไปนะคะเมื่อประมาณสักบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
คุณผู้ชมนะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บังคับการสืบสวนนครบาล
นำตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนตำรวจนครบาน

ทิน สี่สิบแปด เป็นห้องพักของนางสาวดาอดีตภรรยาคนที่สองนะคะมีลูกชายสี่คนถูกนายเอ็มฆ่าตายหมด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันครับ
มาคราวนี้ที่ตำรวจมาก็คือมาหาหลักฐานในคดีอะค่ะ
จุดแรกเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่ใช้ทำร้ายร่างกายเด็กหญิงวิอายุสิบสองขวบก็เป็นลูกเหมือนกัน
แต่คนนี้จำได้ไหมคะว่ารอดใช่ไหมคะแล้วก็ที่คุณกัญจนาบอกว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็จุดแรกไปตรงนี้แล้วก็เด็กหญิงโมเดลอายุสี่ขวบอันนี้เป็นลูกภรรยาคนที่สี่
ก็ไปดูว่ามีอุปกรณ์มีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
แล้วก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวพันกับการเสียชีวิตปริศนาของทารกสี่คนด้วย
ก็คือลูกของเมียคนที่สองที่อายุในอยู่ในแบบเดือนทั้งนั้นเลยยังไม่ถึงขวบเลยนะคะ
ที่เสียไปถึงสี่คนลูกของนางสาวดานี่แหละ
สาวจุ๋มเมียคนที่๔แล้วเนี่ยมีใครอีกหรือเปล่าที่ช่วยอำพลางศพนะคะเพราะว่าในเอ็มเนี่ยยังให้การภาคเศษแต่ว่าไม่พูดถึงว่าทำไมถึงฆ่าลูกนะคะแล้วเขาไปตรวจสอบประวัติก็พบว่าในเอ็มรับยาจากแพทย์จริงนะคะเมื่อปี๕๙แต่หยุดการรักษาไปพอตรวจเดี๋ยวเขาจะตรวจย้อนหลังไปนะคะ๑๕ปีด้วยนะคะว่าเกิด
อะไรขึ้นนะคะเราไปฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ภรรยาให้การดีนะครับแต่ส่วนของสามีเนี่ยยังจงในกึ่งภาคเศษอยู่นะครับ ภาคเศษนี้อธิบายขยายความได้ไหมเขาภาคเศษยังไง ยอมรับบางเรื่องนะครับในการถามถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานที่จะชี้นำชี้ยันให้เขายืนยันชี้อย่างเงี้ยเขารับนะครับแต่เรื่องอื่นยังไม่รับเมียคนที่มีลูกห้าคนเนี่ยก็พักอาศัย

จะรายงานแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคือรายละเอียดข่าวมันมันรุนแรงจริงนะ
มันหดหู่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย